ต่อเนื่องกันที่ความเซ็กซี่เลยค่ะเช้านี้

แม็กกี้อาภาแม็กกี้อาภาเป็นใครคะ
เป็นหนึ่งในนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยนั่นเอง
แต่ว่าคราวนี้เธอมาสลัดความเซ็กซี่ขึ้นปกนิตยสารดังค่ะ
ถึงแม้ว่าเธอไม่ได้เป็นนางเอกแม่เบี้ยนะ

หน้าหนาวไกลยังกำลังจะกำลังจะหายไปแล้ว
แต่ว่าความร้อนระอุหูของนิตยสาร

เขาบอกว่าเป็นธรรมเนียบสาวเซ็กซี่หน้าใหม่ของวงการเรียบร้อยเลยนะฮะ
สำหรับแม็กกี้อาภาเป็นใครคะ
เป็นนางเอกสาวทายาทคนบันเทิงรุ่นใหญ่คุณอาอรุณภาวิไลนั่นเอง
ล่าสุดค่ะก็เธอลุกขึ้นมาถ่ายแฟชั่นเซ็ตบิกินี่อวดหุ่นแซ่บแบบนี้
โอ้โหเขาบอกแซ่บสับปังมากเลยนะขึ้นปกนิตยสารรายปักเล่มดัง
ฉบับล่าสุดประเดิมฤดูกาลซัมเมอร์ สองพัน
งานนี้เขาบอกเลยว่านอกจากสาวแม็กกี้จะสลัดผ้ามานุ่งน้อยห่มน้อยเป็นครั้งแรกแล้ว
ถือว่าเป็นการสลัดคราบนางเอกสาววัยใสไปด้วย
หลังจากที่เคยทำให้หนุ่มเกิดอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ
เลือดลมพรุ่งพลาดมาแล้วเสียการทรงตัวด้วยเขาบอกขนาดนั้นเลย
จากภาพยนตร์แนวอิโรติกนี่แหละเรื่องแม่เบี้ย
เวอร์ชันของผู้กำกับชั้นครูหม่อมน้อยนั่นเองค่ะ
รับบทเป็นคุณโกสุมกุลสตรีไทยโบราณผู้บูชางูเจ้าค่ะ
แต่ว่าครั้งนั้นเองเธอก็สร้างความฮือฮาอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าเธอนั้นทุ่มสุดตัวลงทุนเปลือยอกเข้าฉากมาแล้วนั่นเอง
หนุ่มก็กดไลค์ถูกใจให้เยอะเลยทีเดียว

หนุ่มๆก็ละลายกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วล่ะค่ะ แหมเราแจกความเซ็กซี่กันแต่ เช้าเลยนะสอง ค่ะ
มิ้วมีสักปกไหมคะ เอ่อคงเลยไว้แล้วนะคะ

หัวใดเล่มไหนสนใจติดต่อเราสองคนได้

ใช้แว่นขยายคอยส่องดู